กลับมาพบกับรายการศึกสุดที่รัก
เรายังอยู่ในช่วงหวานมันฉันคือเธอ
ในช่วงนี้ก็ถึงเวลากับศึกแห่งศักดิ์ศรีของฝ่ายชายกันบ้างล่ะครับ
ที่รัก
เอาละครับกลับมาแล้วนะครับศึกสุดที่รักของเรานะครับ
ก่อนที่เราจะไปแข่งขันกันต่อไปเนี่ย
ต้องถามทั้งถึงเรื่องของความโรแมนติก

ดอกมงดอกไม้ก็ไม่ค่อยได้ให้กันสักเท่าไหร่นะฮะ
ทางของพี่เมธนี่ให้อะไรบ้างที่สวีทที่สุดครับ
ดูครับ มีไหม ไม่มีอะค่ะ ก็เอาเงินให้แล้วก็ไป ให้เงินเนี่ย
ว่ามันดีที่สุดใช่แต่ว่ามันต้องมีแบบใส่ใจทำอะไรเซอร์ไพรส์วันครบรอบอะไร
คือจะพูดง่ายๆว่าว่าพี่เมธไม่มีตังค์อะตังค์อยู่กับกับคุณจู้หมดแล้วอะไรอย่างเงี้ยเหรอเขาแต่งเพลงให้คุณไหม เป็นคนที่แบบว่า มี
โรแมนติกเขาเพลงเขาเนี่ยมันโรแมนติกมันสำหรับเพลงรักหมดเลยอะเขาแต่งเพลงอะไรให้คุณ
มีครับ ตอนแต่งงาน ตอนแต่งงาน ค่ะ เพลงอะไรครับ
ชื่อเพลงว่าเช้าวันอาทิตย์เขาแต่งวันเสาร์ อ๋อแต่งแต่งวันเสาร์
เพลงมันจะบอกว่าตื่นขึ้นมาตอนเช้าไม่อยากลุกขึ้นมาเลย
อยากจะยังนอนคลุกอยู่กับเธอ ต่อเวลาอีกนิดจะกอดไว้มอบอุ่นไอให้เธอ
สุดจมูกไรผมเธอหอมหอมและเป็นไงครับเพลงนี้
เราได้ยินครั้งแรกที่เขาแต่งให้เราแล้วเราเป็นไงฮะ
เราซาบซึ้งเราร้องไห้เรากอดกันเราขนลุก
ไม่ที่พี่วิลลี่พูดมันไม่มีเลยแม้แต่ อย่าง เขาฟัง เพลงอย่างนี้ฮะ เขาฟังอย่างนี้

คุณทำอะไรบ้าง ก็ให้ดอกไม้ก็มี
ดอกปีบ ดอกปีบที่บ้านปลูกดอกปีบ ดอกปีบ ครับ

แต่ว่าของเขาเนี่ยเขาจะเขาชอบวาดรูปให้
เขาก็ไปแอบไปเอาเฟรมใหญ่ใช่ไหมครับ

แต่ว่าอุปกรณ์มันคือผมออกไปทำงาน
เขาก็ใช้เวลาที่ผมออกไปทำงานเนี่ยประมาณสัก สามสี่ ชั่วโมงอะ แต่
แจงวาดวาดวาดวาดวาดวาดอยู่ที่หน้าหน้าร้านนะ หน้าร้าน
แล้วเสร็จแล้วก็คนก็มามุงดูเขาวาดว่าวันนั้นวาเลนไทน์เขามาขอซื้อ
มาขอซื้อด้วย ไม่ ไปวาดให้ผัว เขาบอกว่าอย่าเพิ่ง ยุ่ง
เปล่าถามว่าให้เท่าไหร่ อย่างนี้เลยเหรอ ให้เท่าไหร่
อ๋ออันนี้ เซอร์ไพรส์เอามาให้ ใช่ ครับ

เราจะได้ให้ผู้ชายเข้าใจหัวอกของภรรยา
เวลาต้องซักพ่งซักผ้าทำงานบ้านมันเหนื่อยขนาดไหน
กับเกมที่ชื่อว่าแรงบิดพิชิตใจ
กติกามีดังต่อไปนี้
ศึกหวานมันฉันคือเธอ
ในรอบนี้ถึงเวลาของฝ่ายชายชอบสั่ง
ที่ต้องมาทำภารกิจแทนฝ่ายหญิงกันบ้าง
และเกมที่ฝ่ายชายต้องทำในวันนี้ก็คือ
เกมแรงบิดพิชิตใจ

ฝ่ายชายของทั้งสองคู่ต้องบิดผ้านวมผืนยักษ์ในกระมังซักผ้า
ที่เปียกน้ำให้แห้งที่สุด
ภายในเวลา หนึ่งร้อยแปดสิบ วินาที หรือ สาม นาที
ฝ่ายชายของคู่ใดสามารถบิดผ้าให้เหลือน้ำหนักน้อยที่สุด
จะเป็นฝ่ายชนะและรับคะแนนสะสมไปสามหัวใจ
ได้เห็นกันไปแล้วนะครับเกมบิดพิชิตใจ
ที่ทั้งสองฝ่ายนั้นจะต้องมาเจอกับผ้านวมขนาดใหญ่ยักษ์

น้ำเต็มกระมังซึ่งน้ำนี้นะครับก็วัดมาแล้วปริมาณเท่ากันเป๊ะ

ฉันไปรายการญี่ปุ่นอยู่อันนี้จะขายของอีกแล้วซาร่า
เคยบิดครับแต่ว่าไม่ใช่ผืนใหญ่ขนาดนี้
ผืนใหญ่ขนาดนี้คุณอยากจะทำอย่างไรก็ได้นะครับผม
เพราะว่าเวทีของเรานั้นเป็นเวทีที่กันน้ำอยู่แล้ว
ทั้งหมดนี้ไม่มีอุปกรณ์อะไรเลยนะครับที่จะต้องน่ากลัวเรื่องของการไฟช็อต
หรือพนักงานของเราจะต้องกลัวเปียกเพราะเขาใส่ชุดว่ายน้ำไว้อยู่แล้ว
หลายๆคนทางบ้านบอกจริงเหรอนี่ทำงานใส่ชุดว่ายน้ำเลยเหรอ
เป็นแบบนั้นจริงครับเอาให้เลอะเอาให้มัน
เต็มที่ในสองนาทีนี้ผมบอกเริ่มแล้วเตรียมตัวนะครับ
แม่จั่วมาแบบนี้ก็เหงื่อตกละสิครับ
พร้อมแล้วเริ่มไปเลย โอ้โห คุณเมธครับ ถึงกับคว่ำกะละมังเทลงพื้นเลยทีเดียว ตอนซักผ้าที่บ้านเนี่ยทำแบบนี้ไหมครับเนี่ย มากดีมากเอาออกไปเอาออกไป คุณแมนก็ไม่น้อยหน้า

กให้ทีมของคุณเมธกับคุณจู้ครับ โอเค เยี่ยมมากพี่ชนะกันไปเนี่ยนะครับกว่าสี่ขีดนะครับผมดังนั้นตัดสินไม่ได้ครับว่าใครเข้ารอบแจ็คพอตนะครับขอเชิญเข้าสู่เกม เกมชั่งใจ กติกาเกมชั่งใจในรอบนี้จะมี
หัวใจอยู่หนึ่งดวงโดยที่ทั้งสองคู่จะได้ลองจับและต้องทายว่ามีน้ำหนัก
เท่าไหร่ คู่ไหนทายน้ำหนักได้ใกล้เคียงที่สุด จะเป็นฝ่ายชนะผ่านเข้าไปชิงเงินล้านครับ และนี่คือเกมชั่งใจของเรานะครับ จริงๆแล้วเนี่ย
ตอนนี้หัวใจมันเสมอกันอยู่สามต่อสามดังนั้นเกมนี้จะเป็นคนตัดสินครับว่าใครจะเข้าถึงรอบแจ็คพอตของเรานะฮะพร้อมแล้วเชิญฮะ ตอน
นี้ทั้งสองฝ่ายก็ลองจับและปรึกษากัน เพื่อจะเดาน้ำหนักของหัวใจ ใครมีหลักการเดา เอ้ย หลักการคำนวณก็ต้องงัดขึ้นมาใช้กันแล้ว
ทีนี้ พร้อมแล้วเขียนคำตอบเลยครับชูครับ วับออกมาแล้ว ฝั่งของคุณแมนบอกว่าเท่าไหร่ครับ สามจุดสี่สอง ฝั่งของพี่เมธครับ สองจุดเก้าห้า นะครับอย่าง สามจุดสี่สองครับ สองจุดเก้าห้า

พี่เมฆกับคุณจู้นั้นจะคว้าหนึ่งล้านบาทจากรายการของเราไปได้หรือไม่สักครู่เดียว จริงแล้วงานของของแม่บ้านหรือของผู้หญิงเนี่ยที่ทำอยู่อย่างแบบเมื่อกี้ที่

ใช้แต่เครื่องมันค่อนข้างที่จะลำบากแล้วก็เหนื่อยพอสมควร
ก็เลยเริ่มจะเข้าใจงานของแม่บ้านแล้วก็ของผู้หญิงมากขึ้น